คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้รวยค่ะวันที่สิบหกนะคะ
ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลบอกตอนนี้ไม่รู้คุณผู้ชมจะไปกันทันหรือเปล่านะ
เขาไปขอเลขเด็ดกันคุณผู้ชมค่ะที่ป่าคำชโนธจังหวัดอุดรธานีค่ะ
แต่ต้องบอกว่าจริงแล้วเขามีป้ายเตือนนะ
ห้ามจุดทูบห้ามไปเอาแป้งไปโรยไปถูอะค่ะ

เยอะเลยเพราะว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เพราะว่าไปกราบพ่อปู่ศรีสุโธพญานาคาราชที่คำชโนธนะคะ

เป็นทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดานกับโลกมนุษย์ค่ะ

ใช้แป้งทาทั้งต้นชะโนดต้นไทรต้นไม้อื่นแล้วก็ลูบขอเลขเด็ดนะคะ

ถ้าฝ่าฝืนปรับห้าร้อยบาทนะคะ